มีคนไปเจอเด็กผู้หญิงคนหนึ่งน่าสงสารเหลือเกิน
น้องเนี่ยถูกบังคับให้มาขายของอยู่แถวปั๊มน้ำมันที่พระนครศรีอยุธยา
ไปดูนะฮะ แค่ตัดไปเหมือนโดนตีมาเลยอะ แล้วกี่วันแล้วเนี่ยลูก อันนี้วันที่สี่ วันที่สี่แล้วแม่พาไปหาหมอเหรอ ไม่ มันเหมือนโดนต่อย หนูไม่โดนทำร้ายมาใช่ไหม พูดจริง ๆ พูดความจริงเลยพี่
มันอุทัยกับที่นี่มันยังไม่ถึงสระบุรีเลยนะลูก แล้วแม่อยู่ไหนเนี่ย แม่หนูไป ขายแต่ไม่ขายปั๊มนี้ ไหนตรงไหน นอกจากฮิวตะกร้า
มาขายแซนวิชค่ำมืด
คุณผู้ชมดูที่ดวงตาน้อง
เห็นไหม ช้ำปูดบวมหมดเลย
เจ้าหน้าที่ที่ไปเจอไปถามเนี่ย
บอกใครทำอะไรหนูไหมน้องสายหัวอย่างเดียว
มีไหม น้อง ก็ส่าย หัว หนูไม่โดน ทำร้าย มาใช่ไหม
แล้วไม่ไปโรงเรียนเหรอน้องบอกไป

ท่านผู้ชมครับนี่เป็น ทางเจ้าหน้าที่ของทางอาสาเครือข่ายเส้นได้นะฮะ
มาเจอน้องผู้หญิงคนนี้อายุสิบขวบนะครับ
ชื่อน้องแป๋วนะฮะ หิ้วตะกร้าขายแซนด์วิชนะฮะคืนสามสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
ที่ไปเจอที่ปั๊มแห่งหนึ่งแถววังน้อยพระนครศรีอายุทยา
เราก็ไปตามเรื่องนี้เลยนะฮะแล้วไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิด
สิงหาคมที่ปั๊มแห่งนั้น ปั๊มน้ำมัน นะครับ สิบแปด นาฬิกา หกนาที น้อง มายัง ไง มีผู้ใหญ่ หนูไม่โดนทำร้ายมาใช่ไหมพูดจริงๆ พูดความ จริงเดี๋ยวพี่ให้ ตังค์เยอะกว่านี้
ขับรถเก๋งมาส่งที่ปั๊มน้ำมันนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งแสดงว่ามีคนพา นี่เห็นไหมฮะ มีรถขับมานะครับ
คนที่พามาคือพ่อกับแม่ของเด็กนะครับ นี่ฮะขับรถมาส่ง
เด็กที่ปั๊มน้ำมัน แล้วเด็กก็ลงมาหยิบตะกร้าแซนวิชที่หลังรถ
จากนั้น สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที น้องแป๋วนะครับเด็กผู้หญิงวัยสิบขวบคนนี้
ฮิ้วตะกร้าแซนวิชสองข้างเดินเร่ขายของ
นี่โอ้โหดูสิเห็นไหมฮะตะกร้าเบอร์เลอร์เลยนี่
ช่วงนี้ไม่รู้ว่าเนี่ยมีคนมาดูนะครับมีคนมาจะมาซื้อแซนวิชนะ
แต่มันมีบางช่วงเนี่ยที่น้องซุดลงไปนั่งกับพื้น
ยกมือไหว้ขอให้คนเนี่ยช่วยซื้อ บางทีก็เอามือไปกุมศีรษะ
ไม่รู้ว่าเจ็บแผลอะไรที่ศีรษะ หรือง่วงหรือเหนื่อยหรืออะไรยังไง
นี่เห็นไหมฮะนี่นี่โอ้โหดูสิน่าสงสารเหลือเกิน อายุยี่สิบ
อายุสิบขวบนะครับนี่แล้วตอนค่ำมืดเนี่ยฮะ ต้องมาอยู่ที่ปั๊ม
แบกตะกร้าขนแซนวิชมาขาย
พ่อกับแม่ขับรถเก๋งพามาส่งเอาไว้ตั้งแต่หกโมงเย็น
มีกล้องอีกมุมหนึ่ง สองทุ่มครึ่งนี่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะครับ
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่วังน้อยพระนครศรีอยุธยา
น้องแป๋ววัยสิบขวบเดินหิ้วตะกร้าแซนวิช มาขายที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วก็พยายามเดินไปบอกผู้คนแถวนั้นที่ที่ยืนอยู่นะครับ
ให้ช่วยอุดหนุนน้องหน่อยให้ช่วยซื้อหน่อย
แล้วก็เหมือนกับทุกจุดที่น้องเดินไปถึงฮะ
น้องก็จะซุดนั่งลงไปกับพื้นก็คงเหนื่อยแล้วฮะ
คือสิบขวบเนี่ย หกโมงเย็นสองทุ่มนี่คือต้องอยู่บ้านแล้วนะ
อาบน้ำอาบท่าเตรียมเข้านอนไปโรงเรียน ทำการบ้านอ่านหนังสือ
นี่ฮะต้องมาอยู่แถวนี้
นี่ใครเห็นเขาเห็นใจสงสารเขาก็ช่วยซื้อ ค่ะ
นี่ตอนหกโมงเย็นแซนวิชเต็มตะกร้าเลยนะ
นี่สองทุ่มฮะสองทุ่มครึ่งก็เริ่มพร่องไปบ้างแล้ว

คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ไปที่ปั๊มในกล้องวงจรปิดก่อนที่เมื่อสามสิบเอ็ดสิงหาคม
ทางเส้นได้เขาไปเจอน้องนะฮะ ปั๊มน้ำมันย่านวังน้อย ได้ข้อมูลจากเจ้าของร้านค้าแถวนั้นนะครับ
บอกว่าเด็กผู้หญิงที่เราเห็นกันเนี่ย
จะมาเดินเร่ขายแซนวิชทุกวันนะฮะ
ช่วงห้าหกโมงเย็นไปถึงค่ำ
บางทีก็เดินเข้ามาซื้อของในร้านของร้านแถวนี้บ้าง
บางทีก็ได้ยินเด็กคุยโทรศัพท์นะ
น้องจะใส่หูฟังแล้วก็คุยโทรศัพท์เสียงที่คุยเนี่ย
ก็จะพูดถึงลักษณะเรื่องการขายของ
เหมือนกับปลายสายจะถามว่าขายได้เท่าไหร่

ที่เห็นแผลที่เบ้าตาของเด็ก

ยังไปถามน้องอยู่เลยว่าไปโดนอะไรมา

น้องบอกปีนเครื่องซักผ้าจะไปตากผ้าแล้วตกลงมา

ใบหน้าเบ้าตาศีรษะก็เลยบาดเจ็บ
แต่เจ้าของร้านผู้คนแถวปั๊ม
บอกว่าที่ผ่านมาเคยเห็นบาดแผลที่แขนของน้องด้วย
ตอนนั้นน้องยังเข้ามาซื้อผ้าพันแผลอยู่เลย
แต่ที่ร้านของชาวบ้านตรงนี้เนี่ยเขาไม่มี
เขาบอกลองไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อของปั๊มกันแล้วกัน
ส่วนทางอาสาของทางเส้นได้นะครับ
วันนี้ประสานทางเจ้าหน้าที่พมของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ให้มาตรวจสอบเรื่องของเด็กหญิงวัยสิบขวบคนนี้หน่อย
เพราะแน่นอนว่ามีอยู่สองเรื่องใหญ่
หนึ่งก็คือบาดแผลที่มีอยู่ตามร่างกาย
แล้วก็เบ้าตากับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ ค่ะ

แล้วใครถึงปล่อยมาขายของค่ำมืดอย่างนี้
ตรวจสอบพบว่าเด็กหญิงคนนี้เรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
ที่ตำบลหนองน้ำส้มอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรียุธยา
ทางพมจังหวัดกับทางเส้นได้ก็ไปหาท่านผอโรงเรียนนะฮะ

ไปพูดไปคุยไปสอบถามกันอยู่ชั่วโมงกว่า
หลังจากนั้นก็พาน้องไปที่สพออุทัย

เด็กยืนยันว่าร่องรอยบาดแผลที่ตากับใบหน้า
เกิดจากการปีนเครื่องซักผ้าแล้วล้มลงมาจริง
ส่วนเรื่องการไปขายแซนวิชที่ปั๊มค่ำมืด
น้องบอกว่าบางทีก็ถูกตีบ้าง
หากขายของไม่หมดไปแล้วต้องขายให้หมด
แต่รายละเอียดจากการสอบสวน

ต้องมีสหวิชาชีพมาพูดคุยแล้วก็สอบกันอย่างละเอียดว่าน้องเนี่ย

หรือจะกลัวพ่อกลัวแม่อะไรที่พามาส่งก็เลยไม่กล้าพูดหรือเปล่า
ส่วนคนที่พาน้องมาขายแซนวิชนะครับ
เป็นพ่อเลี้ยงกับแม่ของเด็กนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่ก็เรียกตัวมาที่สพออุทัยนะฮะ
มาที่โรงพักก็น่าเครียดมาเลย
ตำรวจก็สอบปากคำแม่ของเด็กแล้วก็พ่อเลี้ยงอยู่สองชั่วโมงได้
ข้อมูลที่ได้เนี่ยแม่ของเด็ก บอกว่าได้พาลูกสาวให้มาขายแซนวิช
เมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมาเพิ่งมาได้ไม่นาน
ก่อนหน้านั้นเคยเดินเร่ขายกะหรี่ปั๊บมาก่อน
แต่ตัดสินใจเปลี่ยนมาให้ขายแซนวิชที่ปั๊มก็แล้วกัน
ส่วนตัวของพ่อเลี้ยงสามีใหม่ของเธอมีหน้าที่คอยขับรถรับส่งนะ
ปกติเนี่ยจะขายได้นะ ถ้าถ้าลูกสาวขายหมดนะคุณเขียนมาสอน
จะได้ประมาณสองพันห้า
ซึ่งเงินตรงนี้นี่แหละ จะเอามาเป็นค่าขนมให้ลูก วันละสามสิบบาท
แต่ขายได้วันละสองพันห้า ให้ลูกวันละสามสิบ ใช่
ใช่ ให้เด็กไปขายนี่เห็นไหม คือคงเห็นว่าถ้าผู้ใหญ่มาขายอาจจะขายไม่ดี
สงสารไงเห็นเด็กไปขายก็อุดหนุนก็อยากจะช่วย
เป็นเราเนี่ย แทบจะซื้อหมดตะกร้าเลยถ้ามาเจอแบบโอ้โหในสภาพแบบนั่งซุดเข่ากองลงกับพื้นอย่างเงี้ย แต่สงสารเด็ก
ส่วนเรื่องที่เด็ก ให้ข้อมูลบอกว่าถ้าขายไม่หมดจะถูกพ่อเลี้ยงกับแม่ตีบ้าง
พ่อเลี้ยงของเด็กยอมรับว่าตีลูกเลี้ยงบ้างจริงเนื่องจากตัวเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน
แล้วมันเกี่ยวอะไร ทำไมต้องไปลงที่ลูกเลี้ยง สาเหตุที่ตีเด็ก ก็เพราะว่าลูกเลี้ยงเนี่ยเวลาบอกอะไรไปก็ไม่ฟัง เลยต้องทำโทษ อืม ค่ะ
ตำรวจถามทำโทษยังไงบ้างเขาบอกก็อย่างเช่นตบหัวบ้าง ตีด้วยสายยางบ้าง ที่เด็กบอกว่าถ้าขายไม่หมดจะโดนพ่อเลี้ยงจับถึงขั้นเหวี่ยงจนโดนประตูจนหัวแตกเนี่ย
ตรงนี้พ่อเลี้ยงเขาปฏิเสธนะครับเขายืนยันว่าเขาไม่เคยเหวี่ยงลูกเลี้ยงนะฮะ แค่เคยใช้เข็มขัดตีเท่านั้น ใช่ แค่เหรอคะ แค่ใช้เข็มขัดตีเนี่ยนะ
นี่ไม่รวมกับเอาสายยางตีไม่รวมกับตบหัวนะฮะ โอ้ยท่านผู้ชมฮะ ส่วนแม่ของเด็กยืนยันว่าตัวแม่ไม่เคยตีลูกนะครับ อย่างมากก็แค่ดุด่า อืม
อ้างว่าเด็กชอบโกหกอย่างเช่นโกหกว่าวันนี้ไม่มีการบ้าน
ไปถามครูครูบอกมี พอพ่อเลี้ยงรู้พ่อเลี้ยงก็โมโหอีก
ก็ตีลูกอีกนี่มันก็วนอยู่อย่างนี้
นี่มันจะเป็นสาเหตุให้น้องไม่อยากอยู่บ้านหรือเปล่า ค่ะ
เอาจริงนะคือถ้าอย่างนี้ยอมไปขายแซนวิชดีกว่า
ลำบากหน่อยไม่ต้องอยู่ทรมานในบ้านอย่างนี้
เดี๋ยวทำอะไรไม่ถูกใจถูกตีถูกซัดเข้าไปอีก
ท่านผู้ชมครับทางเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวแม่เด็กเนี่ย
ไปเอาหลักฐานที่บ้านด้วยนะฮะ ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามเรื่องบาดแผล
โดยเฉพาะที่เบ้าตาของลูกนะครับ แม่ยืนยันว่า
ตัวแม่กับพ่อเลี้ยงสามีใหม่ของเธอนี่แหละ
ไม่ได้ทำร้ายจนมีบาดแผลที่เบ้าตาจริง
นั่นมันเป็นอุบัติเหตุลูกสาวเนี่ยปีนเครื่องซักผ้า
จะขึ้นไปตากผ้าบนราว แล้วลื่นล้มลงมาหน้ากระแทกกับวงกบประตู สี่
ก็เลยบาดเจ็บ แต่แม่ไม่ได้พาไปหาหมอ แม่พาไปหาหมอเหรอ
แต่พาไปขายของ แต่พาไปทิ้งขายแซนวิช ค่ะ

ตัวแม่เด็กยืนยันว่าไม่ได้บังคับลูกสาวให้ไปเร่ขายของนะ มีไหม
นี่ลูกสาวเขาอยากไปเองนะคุณเขมสอน เหรอคะ?
แม่เด็กบอกว่าลูกสาวเนี่ยเขาขอไปขายของเอง
เขาบอกเขาอยากช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวหลังเลิกเรียน
ฝนตกแล้วมันลื่นค่ะลื่นไม่ค่ะไม่ได้โดนทำร้ายค่ะ

วันหนึ่งขายได้ราวสองพัน

ไม่มีแล้ว สองพัน กว่าให้เด็กสามสิบ
เธอบอกที่นักข่าวถามนี่สังคมเขาจะบอกว่าแม่นี่ทำร้ายลูกนะ
บอกไม่เป็นไรมันเป็นสื่อโซเชียลดูสิฮะตอนมาถึงใหม่ใหม่เนี่ย โอ้ย
ดูเด็กฮิ้วของเดินแทบไม่ไหวเพื่อที่จะไปขายของอะ
เพิ่งลงจากรถเลยเนี่ย ดูดูเดินนะคะ

ตะกร้าใหญ่กว่าตัวเด็กอีกอะ ใช่
ทุกวันเลยนะ ก่อนหน้านี้เดินเร่ขายกะหรี่ปั๊บนะ
นี่มาจอดส่งขายที่ปั๊ม ตั้งหกโมงเย็นยันสองทุ่มสามทุ่ม
ยังอยู่นี่เห็นไหมฮะ
คือเป็นเราเราก็ซื้อนะพูดตรงนะ

หมดแต่มันอดไม่ได้หรอก ใช่คุณผู้ชมทำใจได้หรอ
ถ้าเห็นเด็กคนนึงมาแบบนั่งลงไหว้ขายกับเราแบบนี้
และนั่นแหละมันก็คือเหตุผลให้ผู้ใหญ่เนี่ย
พาเด็กมาขายของไงเพราะรู้ว่ายังไงก็ต้องมีคนช่วยซื้อ
ค่ะเพราะว่าเวทนาสงสารเด็กแต่มันใช่เหรอ
ดีนะเจ้าหน้าที่เขามาเจอนะฮะ ค่ะ

เป็นพ่อเลี้ยงนะครับนี่ฮะคุณระวีการเดินทางไปนะครับ
คือที่หอพักบอกว่าตัวแม่เด็กก็ปกติก็พูดจาโผงผางหน่อย
ไม่ค่อยเพราะกับคนทั่วไปเพื่อนบ้านที่อยู่หอเดียวกัน
ส่วนรถเก่งนี่เป็นของพ่อเลี้ยงนะพ่อ
เขาก็อารมณ์ร้อน คือใครไปโดนรถเขาไม่ได้เลยนะ อ่าเดินไปโดนหน่อยเดียวนี่ เห็นไหม ใช่ห่วงมากคุณเขียนมาสอนเห็นไหมฮะ ค่ะ เขาห่วงมากใช่ไหม
โอ้โหรถนี้ เดี๋ยวรถเขา บุบผุพังไป
โอ้โห คุณเข็มมาสอนจะเดินไปเฉียดไปเฉียวเขาไม่ได้เลยนะ อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางคนที่หอพักแห่งนี้บอกว่าก็ไม่เคยเห็น
เด็กถูกทำร้าย ด้วยพ่อด้วยแม่แบบกับตาตัวเองอะนะไม่เคยเห็น
เคยเห็นแต่เวลาที่พ่อกับแม่ของเด็กเนี่ยใช้เด็กให้ไปเดินเร่ขายของ
หรือว่าเอาขยะไปทิ้ง แต่ถามว่าเห็นเด็กแล้วสงสารไหม ก็สงสารนั่นแหละ
มีอยู่วันหนึ่งรถเขาใครไปโดนของเขาไม่รู้
ป้าก็บอกว่าทำไมต้องพูดรุนแรงอย่างนี้

เขาพูดแบบจะตบจะอะไรคนอื่นว่าไปชนรถเขาอะไรอย่างเงี้ย
ป้าก็เลยเกลียดป้าก็เลยไม่ยุ่งกับเขาเลย
พูดไม่ดีเขาพูดไม่ดีกับป้าก็พูดไม่ดี
พูดกับลูกเขายังไงป้าติ๊กไม่ได้ยินนะเพราะเขาอยู่ข้างบน
มารับเด็กมามาส่งที่หอ
นี่ผมลองคูณเล่นนะ ท่านผู้ชมคุณเขมสอน
ที่เขาบอก ให้น้องแป๋วไปขายแซนวิชเนี่ย

สองพันบาทเนี่ย ถ้าไปขาย สามสิบ วันแบบไม่หยุดนะ
นี่สามีภรรยาคู่นี้เขาได้เดือนละหกหมื่น อืม ได้เดือนละหกหมื่น ค่ะ
คุณเต็มซินีโสภาสมสวัสดิ์นะครับเป็นอาสาสมัครของเส้นได้
เปิดเผยว่าเบื้องต้นเนี่ยเด็กกับแม่ให้ข้อมูลตรงกันเรื่องอุบัติเหตุที่เบ้าตานะฮะ
คือปีนเครื่องซักผ้าจะไปตากผ้าแล้วก็ตกลงมา
แต่เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่สอบสวนอย่างละเอียดก่อน เด็กตอนนี้ยังมีอาการตกใจนะครับ
แต่ไม่ถึงขั้นหวาดระแวงกลัวพ่อเลี้ยงหรือว่าแม่
บาดแผลตรงอื่นยังไม่มีนะฮะที่เห็นชัดคือเบ้าตา
ทางพมจังหวัด จะรับเด็กไปดูแลที่บ้านพักเด็กก่อนนะฮะ
เบื้องต้นจะให้อยู่ก่อนหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนี้เนี่ย ค่ะ
เด็กจะอยู่กับพมจังหวัดที่บ้านพักเด็กก่อนที่พระนครศรียุธยา
ระหว่างนี้ จะเอาพ่อกับแม่ของเด็กซึ่งพ่อคือพ่อเลี้ยง
มาทำข้อตกลงต่อหน้าเจ้าหน้าที่ ในการหาทางออกร่วมกัน
ถ้าคุณจะเลี้ยงดูเด็กต่อ คุณเลี้ยงดูอย่างนี้ไม่ได้ อื
เด็กต้องไปโรงเรียน ไปโรงเรียนกลับมาเนี่ย ค่ะ
เขาต้องใช้ชีวิตตามภาษาเด็กใช่ไหมทำการบ้าน
ใช่ค่ะ ทำงานที่อาจารย์สั่งทบทวนหนังสืออาบน้ำกินข้าว
มีกิจกรรมตามภาษาเด็กวัยสิบขวบ ไม่ใช่ว่าไปโรงเรียนเสร็จกลับมา
คุณปล่อยไปขายของอย่างนี้ยันสองทุ่มสามทุ่ม
เรื่องขายของก็จะต้องทำข้อตกลงว่าห้ามให้เด็กไปขายอีกอย่างเด็ดขาด

คือสุดท้ายทางหน่วยงานภาครัฐก็ต้องดูความพร้อมของตัวแม่และพ่อเลี้ยงนั่นแหละ
ว่าพร้อมที่จะรับเด็กกลับไปดูแลอยู่ในความปกครองหรือเปล่า
ถ้าไม่พร้อมถ้ายังจะปล่อยเด็กไปขายของแบบนี้

ให้น้องเขาอยู่กับหน่วยงานที่พร้อมจะดูแลน่าจะยังดีกว่าด้วยซ้ำ
ญาติพี่น้องคนอื่นมีไหมที่จะช่วยรับน้องไปดูแล
ถ้าเป็นผมนะไม่เทียบเป็นใครผมเทียบเป็นผม